มาดูเหตุที่เกิดขึ้นกลางดึกนะครับ
เพราะว่าเมื่อคืนเกิดเหตุไฟไหม้
โกดังเก็บสินค้าเป็นสินค้ามือสอง

คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนี่ย
ยังต้องควบคุมเพลิงอยู่เลย

ตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งถึงช่วงเช้าวันนี้นะฮะ
ยังต้องควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดอยู่เลยนะครับ
กลัวว่าไฟมันจะปะทุขึ้นอีก

เพราะว่าเจ็ดคูหาตรงนี้
เป็นโกดังเก็บของขนาดใหญ่

ถูกไฟไหม้หมดเลยนะครับ

ที่อยู่ที่ถนนวงแหวนรอบ๓

อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

อยู่ห่างจากเขตชุมชนประมาณห้าร้อยเมตร

ที่ว่ามันจะลามไปถึงชุมชนไหม
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำดับเพลิง

มีเสียงระเบิดขึ้นเป็นระยะเลย

ชั่วโมงควบคุมเพลิงอยู่ในวงจำกัดครับ
แต่จนถึงเช้าวันนี้ก็เท่ากับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงแล้ว
ยังต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงในพื้นที่บางส่วนอยู่เลยนะ
เพราะว่ากลัวว่าไฟมันจะปะทุขึ้นมาอีกนะครับ

ก็เปิดเผยว่ามีคนได้ยินเสียงระเบิดมันดังขึ้นจากโกดังตรงนี้
จากนั้นไฟลุกพลึบเลยจนลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับ
คาดการณ์ว่ามูลค่าความเสียหาย
ของสินค้าต่างในโกดังแห่งนี้รวมถึงตัวโกดังด้วยนะฮะ

ส่วนสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้ก็
ยังไม่ทราบต้องเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งในช่วงสายวันนี้นะครับ
รอให้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าพื้นที่

เพราะต้องบอกว่าไฟมันยังดับไม่สนิทเลย
ใต้กองอุปกรณ์ที่เป็นสินค้ามือสองเนี่ย
ยังมีไฟที่อยู่ปะทุอยู่ข้างใต้อยู่เลยนะฮะ